ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่แชร์อยู่ในสังคมออนไลน์
บอกว่าน้องชายที่ถูกครูตบหน้าจนเลือดไหลเปลือเปื้อนเสื้อผ้าไปหมดเลยนะคะ
ล่าสุดทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็ออกมาสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันแล้ว
อ้างว่าน้องชายซึ่งเรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ
ถูกครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ตบหน้าจนเลือดไหล
แล้วเอานิ้วหยิกที่แก้มจนเป็นรอยเล็บนะคะ
เหตุเพราะว่าน้องชายคุยกันเสียงดังตามภาษาเด็กนี่แหละ
แน่นอนว่าพอแชร์ไปแบบนี้โอ้โหคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายทีเดียว
ทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกิดเหตุนี้นะคะ

คุณครูที่ก่อเหตุอ้างว่าขณะที่สอนเด็กพูดคุยกันเสียงดัง
ก็เลยไปจับแก้มในเชิงหยอกเยาว์
ไม่ได้ทำด้วยความโกรธเคืองหรือว่ามีเจตนาร้ายอะไรนะคะ
เรื่องต้นทางโรงเรียนก็ได้ให้คุณครูหญิงอายุห้าสิบเจ็ดปี
ที่เป็นเหตุเป็นผู้ก่อเหตุนี้นะคะที่อยู่ในเรื่องราวนี้นะคะ
ระงับการสอนระดับชั้นที่เกิดปัญหาไปก่อน

อาจจะมีการสอบถามนักเรียนทั้งห้องถึงเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุด้วย
ซึ่งถ้าหากครูทำผิดจริง
ก็อาจจะถูกตัดเงินเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งเดือน

ก็ขึ้นอยู่กับผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา
ที่จะพิจารณาต่อไปด้วยนะคะ